มูลนิธิปวีนาได้เข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัย แปด ขวบนะคะ
ที่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
ใช้ไฟแชคเผาปากเผาลิ้นแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายจนเป็นบาดแผลเต็มตัวเลยนะคะ
ตำรวจสภ.บางละมุงสอบปากคำพ่อของเด็กหญิงวัยแปดขวบ
พร้อมกับให้เด็กชี้ตัวพ่อเลี้ยงค่ะ
หลังถูกทำร้ายร่างกายจนเป็นแผลเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ได้ไปร้องเรียนกับทางนางสาวปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีให้เข้าให้ความช่วยเหลือ
หนังสือร้องเรียนบอกไปแบบนี้ค่ะบอกว่า
เด็กหญิงวัยแปดขวบ ถูกพ่อเลี้ยงใช้ไฟแช็กลนลิ้น จนลิ้นเป็นแผลนะคะ
แล้วก็ใช้ไฟแช็กเนี่ยเผาปากด้วย มีการนำหูฟังโทรศัพท์
ใส่เข้าไปในรูหูของน้องเด็กหญิงวัยแปดขวบ
แล้วก็ตบหู โอ้โหจนหูอักเสบแล้วก็ทำร้ายร่างกายอีกหลายจุดเลยค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้าที่จะร้องเรียนอดีตภรรยาได้โทรศัพท์ขอเงินไปรักษาลูก
เพราะว่าลูกเจ็บหู แต่ก็ไม่บอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ก็เลยนัดเจอกันพร้อมกับลูกสาวแล้วก็อดีตภรรยาที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ลูกสาวก็เลยวิ่งเข้าไปหาพ่อบอกว่าพ่อหนูโดนตีพอเห็นแผลแล้วโอ้โห
ก็เลยต้องนำไปพบแพทย์นำไปโรงพยาบาลบางละมุงให้ตรวจร่างกายก็พบว่าถูกทำร้ายจริงๆค่ะ
พ่อแท้ๆของเด็กก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องร้องเรียนแล้วก็ขอความช่วยเหลือนะคะ
เลยขอความช่วยเหลือไปที่มูลนิธิปวีนาเพราะว่าพ่อแท้ๆบอกว่า เกรงพ่อเลี้ยงเนี่ย
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเป็นตำรวจเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมพ่อแท้ๆก็เลยบอกว่าแจ้งความอย่างเดียวคงไม่พอ
ก็ต้องให้สื่อให้ทางมูลนิธิปวีนาช่วยด้วยนะคะ คือน้องวัยแปดขวบคนนี้ค่ะก็ได้ชี้ตัวพ่อเลี้ยงถูกต้องเลย
ตำรวจก็เลยติดตามตัวพ่อเลี้ยงทางโทรศัพท์ก็เลยโทรศัพท์ไปให้มาพบพนักงานสอบสวนพ่อเลี้ยงคนนี้ชื่อว่านายจรัญคำภักดีอายุยี่สิบสี่ปี
พ่อเลี้ยงสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆฟังเสียงกันหน่อยนะคะฟังเสียงทั้งพ่อแท้ๆของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงด้วยนะคะ
ก็เด็กอะฮะถ้าโดนบ้างมันก็จะรู้สึกเหมือนกันนะ เพราะว่าทำแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผู้ชายครับ ทำแบบเนี้ย ไม่น่าทำเพราะเด็กตัวนิดเดียวเอง
ได้แม้แต่ลูกจริงของเราก็ทำไม่ได้นะคะเข้าใจไหมตามกฎหมายนะมันไม่ได้ แล้วเราก็ต้อง เข้าใจ
เนี่ยค่ะก็มีทั้งเสียงของพ่อแท้ๆที่ออกมาพูด
แล้วก็พ่อเลี้ยงที่เช็ดน้ำตานะคะ
เขาก็บอกว่าเขายอมรับผิดเขารับสารภาพว่าทำจริง
คือพ่อแท้ของเด็กเขาบอกว่าคือเขาก็เกรงกลัว
เพราะว่า พ่อของพ่อเลี้ยงคนนี้คือเป็นตำรวจ
เขาก็เลยต้องให้สื่อเราช่วยนำเสนอข่าว
แล้วก็ให้ทางมูลนิธิปวีนาช่วยเหลือน้องเขาอะนะคะ
ตำรวจก็ตั้งข้อหาแบบนี้ค่ะว่าข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็นำตัวเด็กหญิงวัยแปดขวบเนี่ยให้คุณหมอตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
พันตำรวจเอกชนะพัฒน์นวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.บางละมุงบอกว่า
ถ้าคุณหมอบอกว่าเด็กถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกข้อหาหนึ่งทันที
คือข้อหาทำร้ายร่างกายมันจะมีหลายขั้นตอน
ถ้าเกิดว่าทำร้ายร่างกายจะได้รับบาดเจ็บปกติโทษก็จะเบาหน่อย
ถ้าเกิดทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสโทษก็จะหนักขึ้นมา
ดังนั้นก็ต้องไปตรวจสอบร่างกายของเด็กหญิงวัยแปดขวบคนนี้ว่า
บาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าข้อหาก็จะได้หนักขึ้นโทษก็จะได้หนักขึ้นไปด้วยนะคะ